เรื่องราวของอุบัติเหตุกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
มันเกิดได้ทุกวีทุกวันถ้าหากว่าเราประมาทนะคะ
อย่างรถตู้คันหนึ่งเนี่ยขับมาอยู่ดี
แต่ปรากฏว่าเขาเนี่ยเจออุบัติเหตุเขาเลยเบี่ยงออกค่ะ
เบียงออกเพื่อที่จะหลบแต่ปรากฏว่ารถคันหลังที่ตามมาเนี่ย
โอ้โหหลบไม่ทันค่ะเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้
ติดตามกันเลยในช่วงตลอด พา แปด ตลอดพา แปด
โอ้โหเจอแบบนี้ช็อกนะคุณชิสานะ
จริงค่ะเหมือนเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อน

ขับมาอยู่ดีแต่เบี่ยงออกซ้ายปุ๊บ
แล้วคันที่ตามมาก็คือคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยเบี่ยงไม่ทันนะคะ

ก็เลยชนท้ายรถกระบะดำนี้ไปเต็มค่ะ
ปรากฏว่ากลายเป็นว่ามีรถสี่คันที่ประสบอุบัติเหตุ

เหมือนกับว่ามีคันหน้ากระบะขาวกับกระบะดำเข้าชนกันอยู่แล้ว
แล้วรถตู้เบียงออกไม่ทัน
รถหน้ารถคันที่มีกล้องหน้ารถก็ไม่ทันเลยชนกันสี่คันไปเลยทีเดียวนะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่อยากจะย้ำเตือนกันนะคะ
สำหรับการขับขี่บนท้องถนนโดยเฉพาะช่วงไหนที่การจราจรติดขัดรถเยอะ

เดี๋ยวมันหลบไม่ทันเบี่ยงไม่ทันนะคะ

อันนี้มาเตือนกันด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะจ๊ะ
มีรถคันหนึ่งเข้ามาทางตรงดี
แต่ไปเจอกับคนมักง่ายเข้ามักง่ายยังไงไปดูภาพนี้ฮะ
เฮ้ย เห็นไหม ย้อนสอนเต็มเต็ม ทำทำไม
แล้วดูถนนก่อนสี่เลนนั่นหมายความว่าเป็นรถที่เขาทำความเร็วมานะ
แล้วเนี่ยเป็นจุดที่ยูเทิร์นตรงนี้
ผมเข้าใจเอานะว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้เขาก็มายูเทิร์นนั่นแหละ
แต่ด้วยความที่ว่ายูเทิร์นเนี่ยมันยังไม่ถึงยูเทิร์นที่เขาจะ
ยังไม่ถึงซอยที่เขาจะเข้า ถูกต้อง
เขาก็เลยยูเทิร์นกลับไปแบบนั้นย้อนกลับไปอย่างนั้น
ยูเทิร์นปั๊บแล้วย้อนสอนกลับไปอีกอันตรายมากครับ

โอ้โหอายุเธออะไรไม่ว่าหรอกแต่คุณเล่นย้อนสอนกลับมาอย่างนี้
มันมีโอกาสสูงมากที่จะชนกันแบบประสานงานกันเลยนะ
แล้วนี่เลนขวาคือรถเร็วมากเลยนะ
เคราะห์ดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุ

ใช่ครับมันแค่แป๊บเดียวเองนะครับ
เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเกิดว่ามาผิดทางเข้าช่องยูเทิร์นผิด
ไปยูเทิร์นมาใหม่ ไปวนมาใหม่ดีที่สุด อืม
เสียเวลาหน่อยแต่อย่างน้อยมันไม่เสียชีวิตแน่
เหมือนคุณพี่เขาไม่สวมหมวกกันน็อกด้วย
เห็นไหมความอันตรายมันก็เพิ่มขึ้นอีกนะ
ชีวิตเรามีค่าอย่าเอาไปเสี่ยงเลยครับ
เอามาดูแบบนี้นะฝากเตือนกันนะครับ
อุบัติเหตุเสี้ยววินาทีมันเกิดขึ้นได้นะ
ไม่อยากให้มีใครเกิดอุบัติเหตุทั้งนั้นนะคะ